มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในรู้ก่อนร้อนหนาว

แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศ

เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้นะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในหลายพื้นที่เลยทีเดียว

โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้า นาที
มีรายงานเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเก้า นะครับความลึกลงไปใต้ดิน สิบ กิโลเมตร
โดยศูนย์กลางแผ่นดินไหวนั้นอยู่ห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย
แล้วก็อยู่ห่างจากทางที่ตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไทยในบริเวณจังหวัดภูเก็ต หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร
เบื้องต้นจากแรงสั่นสะเทือนดังกล่าวก็มีการ ประกาศเตือนภัยสึนามิในบริเวณใกล้เคียงทั้งหมด
แต่หลังจากการตรวจสอบลักษณะการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกบริเวณดังกล่าวก็พบว่าไม่เอื้อต่อการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว
แน่นอนครับหนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่หลายคนให้ความสนใจตอนนี้ก็คือทุ่นเตือนภัยซึนามิ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเตือนภัยซึนามิหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทุ่นนี้กันนะครับ
ทุ่นนี้เนี่ยนะครับจะมีองค์ประกอบสองส่วนสำคัญสำคัญนะครับ
นั่นก็คือส่วนที่ลอยอยู่บนผิวน้ำและเครื่องวัดระดับน้ำนะครับ
โดยเครื่องวัดระดับน้ำนั้นจะอยู่ใต้ทะเลลึกประมาณสามกิโลเมตรครึ่ง
ส่วนตัวส่งสัญญาณจะลอยห่างออกจากฝั่งบริเวณริมชายฝั่งภูเก็ต
ห่างออกไปนะครับในบริเวณมหาสมุทรอินเดีย หนึ่งพัน กิโลเมตร
เมื่อเกิดคลื่นแล้วก็มีแรงกระเพื่อมเกินพิกัดตัววัดระดับน้ำ
ทำการส่งสัญญาณไปยังทุ่นลอยน้ำที่มีเสาอากาศ
แปลงสัญญาณแล้วก็อ่านค่านะครับ
แล้วส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา
ทำการประมวลค่าเป็นตัวเลขพิกัดรวมถึงความสูงของคลื่น

หลังจากนั้นก็จะมีการส่งกลับมายังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของประเทศไทย

โดยจะแสดงสัญญาณเป็นเสียงไซเรนแล้วก็คำเตือนห้าภาษา
มีความดังไกลถึงสองกิโลเมตร

ในระยะนี้ประชาชนที่อยู่บริเวณตามแนวชายฝั่ง

เพื่อที่จะอบพยพไปยังที่ปลอดภัยได้ทันนะครับ

ลักษณะการเกิดซึนามิเกิดขึ้นนั้น

ทำไมเหตุการณ์แผ่นดินไหว เจ็ดจุดเก้า เมื่อวาน

ลักษณะการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกบริเวณดังกล่าวมีการเคลื่อนตัว

คือการเคลื่อนตัวในแนวระดับหรือว่าเฉือนกันแบบนี้
ซึ่งการเคลื่อนตัวในลักษณะนี้ของแผ่นเปลือกโลก
ก็จะไม่เอื้อต่อการเกิดซึนามินะครับ

ที่จะทำให้เกิดการกระเพื่อมของน้ำแล้วก็ทำให้เกิดซึนามิเกิดขึ้นต้องมีการเคลื่อนที่ใน
ลักษณะดังกล่าวนี้นะครับก็คือแผ่นหนึ่งมีการเลื่อนขึ้นแผ่นหนึ่งมีการเลื่อนลงแบบนี้จึงถือว่าสามารถที่จะทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิเกิดขึ้นได้ก็ถือว่าเป็นเคราะห์ดีนะครับที่ไม่ทำให้เกิดความสูญเสียใดๆเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ดัง
กล่าวนี่คือภาพรวมของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น

เราไปติดตามกันต่อนะครับต่อจากนี้เป็นต้นไป

อย่างที่บอกไปเลยครับว่าหลังจากนี้คงต้องเตรียมรับมือกับ

บริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมาปกกลุ่ม

และคาดการณ์ว่าก็จะออกจากเมืองไทยของเรา

แต่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา
อย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ยังคง
นำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนั้น
ยังคงได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าอยู่
ในขณะที่ภาพรวมจุดต่างทั่วประเทศไทยนั้น
อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ที่เราจะต้องเผชิญกันต่อจากนี้เป็นต้นไปครับ
อกจากนี้สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องย้ำเตือนกันหน่อย
ก็คือเรื่องของความร้อนเรื่องของความชื้นในอากาศ
ที่จะเข้ามาเติมเต็มในหลายจุดหลายพื้นที่ในประเทศไทย

ก็คือการคำนวณอุณหภูมิหลังจากนี้เป็นต้นไป

อุณหภูมินั้นไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
แต่ว่าพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณอากาศหนาวนั้น
ออกจากเมืองไทยของเราไปเกือบหมดแล้วนะครับ
ส่วนตอนกลางของประเทศถูกแทนที่ด้วยพื้นที่สีเหลือง

กลางวันวันนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิอาจจะไต่ระดับไปสูงสุด
อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้ครับคาดการณ์ตอนบนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้อาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียต
กลางสัปดาห์หน้าหลายจุดเลยทีเดียว

อาจจะต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียต
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาแล้วก็ต้องระวังกัน
สำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
แต่ว่าหลังจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ก็คือความชื้นที่เข้ามาปกกลุ่มในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
บริเวณใดก็ตามแต่ที่มีพื้นที่สีขาวปกคลุมอยู่
ก็จะทำให้เกิดหมอกหนาโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน
ตามแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ต้องระวังหน่อยใครที่จะใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้า
คงจะต้องเปิดไฟตัดหมอกขณะขับขี่ยานพานะด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

ถึงแม้ว่าตอนนี้กระแสลมจะอ่อนกำลังลง
แต่ว่าสถานการณ์คลื่นนั้นก็ยังคงไว้ใจไม่ได้นะครับ

บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
พัดปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้และอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดคลื่นสูง
รวมไปถึงเหนียวนำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้
เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกแสดงลักษณะ
รวมไปถึงบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์คลื่นสูงนะครับ
พื้นที่สีเขียวที่จะปรากฏในหน้าจอขณะนี้
คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยยาวลงไป
โดยเฉพาะช่วงสายช่วงบ่าย
คลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษก่อนค่อยจะอ่อนกำลังลงในช่วงเย็น
ในขณะที่สถานการณ์ฝนก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้เช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศตกติดต่อกันมา สองถึงสาม วันแล้วนะครับ
วันนี้ก็คาดการณ์ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่
โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชภูเก็ตพังงาระนอง
ตลอดทั้งวันนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องดูฟ้าดูฝนด้วย
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
รวมไปถึงเรื่องราวของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ยินดีมากครู
ยินดีไปครู
ยินดีไป
ตรงนี้มันแปลงให้ง่าย
โปรดติดตาม